สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐในช่วงเช้านะคะ สวัสดีค่ะ
เช้านี้อยู่กับแจ๊กกะลีนแล้วก็น้องพลอยนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มากันที่วาดที่คุณแม่ป้ายแดงใบเตยสุธีวานคุณผู้ชม
เมื่อวานออกงานอีเวนต์รับทรัพย์คือเอาลูกมาด้วยเลยจ้า
และตอนนี้ก็ออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทราบเพศของลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ขออุบเอาไว้ก่อนไม่อยากบอกใครนะคะที่สำคัญน้องเนี่ยมาเดี่ยวไม่ได้มาเป็นแฝดอย่างที่หลายคนคาดเดา
และตอนนี้อายุคันก็สี่เดือนกว่าแล้วนะคะส่วนจะเป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิงเธอบอกว่าขออุบเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปเฉลยในวันเกิดของเธอเอง
เบบีน่ารักมากเจ้าตัวเนี่ยไม่แพ้ท้องเลยและร่างกายก็แข็งแรงดีก่อนจะแง้มว่าเตรียมมีซิงเกิลสำหรับคุณแม่ออกแนว sexy mom ให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกด้วยนะคะ
ไม่แฝดใช่ค่ะเดียวเพราะ
ก็เราให้เพื่อนเนี่ยถ่ายกันด้วยเรามีเกมถ่ายใน
แสดงว่าเป็นลูกผู้หญิง

ก็จะเจอซิงเกิ้ลแบบสำหรับมัม

ไม่ต้องรอวันเกิดหลายคนก็บอกว่า

ว่าลูกเขาเนี่ยต้องเป็นผู้ชาย
แต่ถ้าจะเป็นเพศอะไรก็ตามเขาก็รัก

แต่ว่าเอางี้แล้วกันรอวันเกิดใบเตย